พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิหร่านกันหน่อย
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ

จะเกิดอะไรขึ้นลองไปดูค่ะ
นี่คันนี้โดนชนอยู่ในรถด้วย รู้อยู่แล้วว่าเข้ามาผิดทางเข้าไม่ได้
แล้วก็ขับฝ่าไปแบบนี้เฉยเลย
รถที่ถูกชนคนที่อยู่ในรถก็ต้องลงมาโวยวาย
หนีอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยดูสิก็แทรกตัวเข้าไป
มีความพยายามในสิ่งที่ไม่ควรจะพยายามทำ
โอ้โห มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดู
คือผู้เสียหายพยายามจะเคาะแล้วก็ถีบกระจก
ให้รถกระบะคันนี้เนี่ยค่ะก็ต้องถอยกลับ
คนก็วิ่งหนีกันจ้าละวันคุณผู้ชมรถกระบะ

เนี่ยค่ะ ยูยูโอเคไหม

เหตุการณ์นี้มีรถยนต์ถูกชนอย่างน้อยสิบคัน
บางคันถูกชนหลายครั้งด้วยนะคะ

เขาพยายามพยายามมากแล้วก็ขับเร็วพุ่งออกไป
ใช่ประเด็นคือขับรถคือไปไหนจะไปไหน
คนที่เสียหายก็พยายามจะวิ่งตามพยายามจะเรียกให้จอดให้หยุดนึกออกมา